วันนี้ไปดูการหาเสียงผู้สมัครหมายเลขเจ็ด

ลงพื้นที่ชุมชนคลองบางหลวงเขตภาษีเจริญนะครับล่องเรือไปดูน้ำเสียในคลองภาษีเจริญนะครับ

เล่าเรื่องของการจัดการขยะเอาไว้
และเปิดเผยบอกว่าน้ำเน่าเสียเป็นสาเหตุหลัก
มาจากการ จัดการ ขยะ ที่ไม่ได้ มาตรฐานซึ่งมันจะทำให้เกิดการเขย่งขึ้นมาทันที
โดยเฉพาะชาวบ้านยังทิ้งขยะลงแม่น้ำลำคลอง

ที่ผ่านมากรทมแก้ไม่ได้สักที
นโยบายที่จะทำทันทีแก้ปัญหาน้ำท่วมก่อนเลย
ฝนแรกของฤดูที่ตกลงมาต้องไม่มีน้ำขัง
ย้ำว่านโยบายทุกนโยบายต้องทำอย่างจริงจัง
ไม่ทุจริตแม้ว่าที่ผ่านมา
ไม่มีใครทำให้โปร่งใสเลยเธอว่างั้นนะครับ

เลือกตั้งผู้ว่ากอทมหลายสำนักที่ทำโพลนะฮะ
มีนายชัดชาติเป็นคะแนนนำ

คุณลสนาบอกว่าเธอไม่ตอบนะ
แล้วก็ไม่เชื่อด้วยไม่เชื่อถือโพล
เนื่องจากมองว่าเป็นความเห็นของคนกลุ่มหนึ่ง
สะท้อนเสียงของคนกรุงเทพมหานครทั้งหมด

จะปรับกลยุทธ์การหาเสียงให้เข้มข้นมากขึ้น
โดยจะเผยแพร่ผ่านคลิป
ที่มีการพูดถึงการปราบโกงให้มากขึ้น
เนื่องจากเอกลักษณ์ของเธอตั้งแต่สมัยเป็นสวแล้ว

ส่วนคุณผู้ชมที่อยากจะส่งปัญหานะครับ
ไปให้ผู้ว่าคนใหม่ได้แก้ไข
รูปถ่ายก็ได้ภาพนิ่งก็ได้วีดีโอก็ได้
เขียนคำอธิบายปัญหาที่ท่านเห็นในกรุงเทพมหานครหน่อย
แล้วแฮสแท็กนี้ลงบนสื่อสังคมออนไลน์ของท่านเอง

แฮสแท็กเรียนผู้ว่ามหานครนะครับ
ปัญหาของท่านจะได้แก้ไขสักทีครับ